ที่สุพรรณบุรีค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ
มีเหตุการณ์ที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ กราดยิง
กราดยิงบนท้องถนนแล้วก็ทำให้รถได้รับความเสียหาย
มีคนเสียชีวิตด้วยแล้วก็มีคนได้รับบัตรเจ็บค่ะ
เป็นเด็กอายุสิบสี่ค่ะ
นี่คือเหตุการณ์สองทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
บนถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาธ
ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
พ่วงถูกยิงกระจกข้างคนขับแล้วกระสุนนี่แหละค่ะ
ก็ทำให้นางสาวมายุรีเอี่ยมสะอาด
ภรรยาคนขับรถที่นั่งมาข้างเสียชีวิตค่ะ
ถูกยิงทะลุขมับขวาส่วนคนขับสามีเนี่ยเฉียวริมฝีปากได้รับบาดเจ็บนะคะ
ห่างจากนั้นอีกห้าร้อยเมตรมีเด็กชายอายุสิบสี่ปีก็ถูกยิงบาดเจ็บนะคะ
ขณะที่นั่งอยู่ในรถพ่วงข้างมีแผลด้วยที่แขนขวา
แล้วก็มีรถเก๋งซูซูกิสีดำถูกยิงกระสุนเจาะกระโปรงหน้ารถหนึ่งนัดค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดก็จะเห็นรถกระบะของคนร้ายที่ขับหลบหนีออกไปตรงช่วงแยกไฟแดง
ที่อำเภอเดิมบางนางบวชมุ่งหน้าไปทางจังหวัดชัยนาทนี่แหละค่ะ
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็ขับรถหนีไปแต่ตำรวจเนี่ยนะคะ
ตามไปจนคุมตัวได้ค่ะนายสุภชัยสุ่มเมืองหรือในอาร์ตอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
ไปควบคุมตัวได้ที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเพราะว่าเขาคุ้มคลั่ง
ภรรยาต้องเอาตัวไปส่งโรงพยาบาล
คุณหมอฉีดยากล่อมประสาทให้สงบสติอารมณ์ ครับ
แสดงว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือมีอาการ ฮะ
นะคะแล้วก็ก่อเหตุขึ้นนะคะคนขับรถ คันหนึ่งเนี่ย
เล่าบอกว่าเขากับลูกชายอายุสิบสี่ขับรถย้อนสอนไปตามถนน
แล้วเจอในอาร์ตนี่แหละนะคะขับรถกระบะมาจอดข้างหน้า
แล้วก็ยิงทะลุกระจกหน้ารถออกมาคือ เผชิญกันแบบนี้เลย โอ้โหครับ
ยิงเสร็จนะคะลงจากรถมายิงใส่เด็ก
แล้วก็จะยิงตัวเขาด้วยแต่เขาก็ยกมือไหว้ขอชีวิต
ปรากฏในอาร์ตก็เปลี่ยนเป็นยิงขึ้นฟ้าสามนัดแทนแล้วตอนที่ยิงสามนัดเนี่ย
เป็นจังหวะพอดีกับที่รถพ่วงสวนมาจากเลนตรงข้ามนะคะ
นายวีรพันธ์ซึ่งขับมาเนี่ยภรรยานั่งข้างกระสุนก็พุ่งทะลุกระจกรถเขา
ถากปากของคนขับไปโดนภรรยานั่งข้างซึ่งทำให้เธอเสียชีวิตค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะคะนายอาร์ตก็จอดรถข้างทางยืนถือปืน
ก็ถูกยิงใส่รถหนึ่งนัดถูกฝากระโปรงหน้าค่ะ
คนขับรถเก่งก็เลยประคองประคองรถเข้าข้างทางแล้วโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะ

ในรถพบปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วกระสุนหลายนัดเลย
มีเบียร์ด้วยขวดหนึ่งนะคะแล้วถุงใบกระท่อม
ก็ตามฟอร์มค่ะไปตรวจก็เจอจริงนะคะ

อาร์ตสารภาพบอกขับรถกระบะ
กราดยิงจริงยิงจากในรถจนหมดแม็กซ์เลย

อาการเนี่ยวกวนพูดจาวกวน
ก่อนก่อเหตุกำลังจะขับรถไปส่งขี้ไก่ภาคใต้
แล้วไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ขับปาด
ก็เลยยิงปืนออกไปด้วยความโมโห

คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุวันนี้ ไปทำอะไรที่ไหนมา ใช่ครับ
ไม่แน่ใจเลยผมไม่รู้ตัวตอนนั้น
ที่ที่แตกนี่เรายิงออกไปใช่ไหม ยิงออกไปหน้ารถ ยิงใคร ยิงออกไป ใช่ เขาตัดหน้ารถผม ใช่ อ๋อตอนแรกเริ่มแรกเลยนะ ยิงยิงจากนี้ออกไป ได้แล้วก็เลยยิงเลย ใช่ครับ ครับพี่ ไอ้อาร์ตพี่ถามคำหนึ่ง ตอนที่เองยิงข้ามฝั่งไปหาสิบล้อเนี่ยเองไปยืนหน้ากระโปรงรถตัวเองป่ะ ไม่ยืนพี่ ผมยืนในรถตลอด ผมไปยิงไปยิงได้ไปยืน ไม่เคยลง ยืนยืนตรงไหน เหรอ ลงจากรถไหม

ตรายมากจริงนะคะคนขับรถบนท้องถนนร่วมใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น
แล้วก็เสพยาแล้วหลอนแล้วพกปืนเนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้นนะคะ
เรื่องต้นก็แจ้งเข้าหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนไว้ในครอบครองไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่รับอนุญาตตรวจสอบประวัติก็พบว่ามีการต้องโทษข้อหายาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนายวีรพันธ์สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยโอ้โหยังทำใจไม่ได้เลย
บอกผมกำลังจะพาเมียไปกินข้าวคุณผู้ชมฮะแล้วกำลังเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวกัน
เขาไม่เชื่อนะที่ผู้ก่อเหตุบอกว่าทำไปเพราะขาดสติ

เขาก็พูดมาว่า อ้วนอยากกินข้าวขาหมูข้าวขาหมูร้านนี้อร่อย

ครับ สุดท้ายอยากจะมีอะไรอยากฝากบอกแฟนเราไหม ก็ผมก็

นายสมปองพวงทองคุณผู้ชมครับอายุห้าสิบห้าปี
และนางวันดีแจ้งอิ่มอายุห้าสิบสามปี
พ่อกับแม่ของนางสาวมะยุรีผู้เสียชีวิต
ท่านยังโศกเศร้าเสียใจเลยเสียเสาหลักของครอบครัวนะคุณผู้ชม

ต้องอาศัยเงินจากลูกสาวมาจุนเจือครอบครัวครับ
แล้วก็ยังมีลูกของผู้ตายอายุหกขวบอีก
ซึ่งไม่มีใครรู้ไม่มีใครกล้าที่จะบอกได้นะครับ
ลูกเดินอยู่นั่นน่ะไม่มีใครกล้าบอก
หาวิธีจะบอกยังไงว่าแม่แม่ตายแล้วนะครับ
พ่อบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ลูกสาวกับสามีเนี่ย
วิ่งรถส่งน้ำตาลก่อนนี้จะส่งข้าว
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้
ทำไมคนร้ายต้องทำแบบนี้ด้วยครับ
เดียวเงี้ยก็น่าจะไปใส่ก็แค่คนเดียวไม่ใช่มายิงเขาทั่วไปอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าจะมาขอขมาศพไม่ต้องมาผมทำใจไม่ได้ ผมไม่อยากให้มาแล้ว อยากให้ลงลงโทษสถานสูงสุดให้สูงสุดเลยอะ อยากให้โดนลงโทษยังไงครับส่วนเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีนะครับอาการปลอดภัยแล้วก็รอส่งตัวไปผ่าเอากระสุนออกที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช